คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งคู่ก็หวานไม่แพ้กัน

สำหรับคุณก้อยรัชวินและพี่ตูนอธิวรานะจ๊ะ
พฤศจิกายนนี้ได้เลิกดีจูงมือกันแต่งงานแล้ว

โดยพี่ก้อยบอกว่าเริ่มเดินสายแจกการ์ดแต่งงานแต่ยังเหลืออีกเยอะเลย
ส่วนชุดเจ้าสาวในรูปนี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันนะ
ก้อยบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ชุดงานจริงนะ
บอกว่าแค่ใส่เพื่อที่จะลองแต่งหน้าว่าเออถ้าแต่งหน้าแล้วเนี่ย

แต่ด้วยความที่พี่ตูนเขาเป็นผู้ชายอะเนาะ
ทำให้เขี้ยวเข็นยากอยู่ไม่น้อย
ก็เลยมีการถกเถียงกันบ้าง
แต่ก็เพราะอยากให้ทุกอย่างโอเคในวันสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นเองค่ะ
พอมันใกล้เข้ามาเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะดูแล
มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรก็ครั้งเดียวในชีวิตนะคะ
เราก็ต้องดูแลแบบให้ครบทุกองค์ประกอบอะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านี้ก็ยากค่ะแต่ว่าพอเริ่มใกล้แล้วแบบ เหมือน
เหมือนเขาคงแบบว่าเห็นจากเราแล้วเราแบบ
เราตั้งใจเราดูแลตัวเองแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า
เขาก็จะต้องแบบเหมือนแบบดูแลตัวเองมากขึ้นไปแจกการ์ดผู้ใหญ่ด้วยตัวเองทั้ง
เข้าไปที่ผู้ใหญ่ฝั่งบ้านของพี่ตูนก็คือตึกแกรมมี่
เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสได้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเขาดูแลแล้วก็สนับสนุนเรามา
ชุดที่เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมคะยังไม่ใช่ชุดของจริง
ใช่ อันนี้เป็นการแบบว่าเหมือนเราพีริม
ใช่
คือคือแม่ป้อมชวนมาเหมือนแบบลองเทสดูมันมีทั้งความตื่นเต้นแล้วก็ความกังวล
แล้วก็เครียดนิดอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่ามันมีในส่วนการจัดการหลาย
มีอะไรที่มันแบบต้องต้องปรึกษากันความคิดเห็นบางทีบางอย่างไม่ตรงกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อันไหนที่แบบเอ้ยเรื่องนี้ให้พี่ตูนดูแลเราก็แยกกันอะไร อ่าก็ต้องรอดูนะคะว่างานวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
และจะเป็นธีมไหนจะเป็นธีมออกกำลังกายหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูเนาะ ต้องรอลุ้นดูนะคะสำหรับคู่นี้